อันนี้ก็สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่า

คำก็คืออะไรคือคำว่า

อะไรคือระยะที่สาม

ว่าตอนนี้กำลังดูที่มันถ้าสมมุติว่าขอข้อมือได้

ถ้ามันถึงเวลาจำเป็นมันก็ต้องปิดทั้งหมด

แต่ต้องต้องคำนึงถึงหลายๆส่วนด้วยกันนะ

เรากลับมาเจอกับรายการถามตรง

ยังอยู่ที่การระบาดระยะที่สองนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เพิ่งฟังอาจารย์วิศนุเครืองามนะคะ

แล้วก็ในส่วนของการแถลงข่าวของศูนย์โควิด

บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าหลังจากนี้ต่อไป

ที่เราจะวนเวียนถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีก
เพื่อให้คุ้นชินในรายการนะคะ
เพราะว่าในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา

ที่อาจจะทำให้ความเข้าใจและการตีความ

อาจจะแบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ

ตอนนี้ปัญหาที่เจออย่างแรกก็คือว่า
เรายังไม่เห็นภาพอย่างน้อยในระยะสั้น
และระยะกลางว่าประเทศไทยกำลังจะเกิดลักษณะ

แล้วบ้านเมืองประเทศ

แล้วก็โรงเรียนลูกหลานของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ
ข้อที่สองคือว่าตอนนี้เรากำลังเข้าสู่
ภาวะที่คนเมื่อไม่แน่ใจในข้อมูล

ก็จะไปตามสถานพยาบาลเพื่อขอตรวจ

หนักที่คนหน้างานแล้วของจริงนะคะ

ซึ่งดิฉันบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ
ทางกรมเนี่ยเคยอธิบายแล้วนะคะ

ถ้าไม่ได้เข้าเกณฑ์

จ่ายเองแต่ถ้าเข้าเกณฑ์

อันนี้เขาจ่ายให้แล้วเรื่องรักษาก็ว่าไป

ถ้าเขาคัดแล้วเราไม่เข้าเกณฑ์

เรามีพอจ่ายเราจ่ายได้
ไม่มีปัญหาอย่าลืมว่า

มันจะไปโหลดคนทำงานนะคะ

จะเหมือนกับเก้าอี้อะค่ะ

คนที่จำเป็นต้องได้นั่งต้องให้เขานั่งก่อน

วันนี้ก็ไม่ได้นั่งแถลงนะคะ

รองอธิบดีคะที่ฉันเยอะมากเลยเอา

บอกว่าไทยยังอยู่ระยะสองเรายังไม่เข้าระยะสาม

คนจดจดจ้องอยู่ว่าสามยัง

ในเชิงวิธีการแก้ปัญหาที่เราจะใช้ต่างกัน
เมื่อเราเข้าสู่ระยะที่มีการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยทั่วไป
เราจะมีวิธีการบริหารจัดการและวิธีการดูแลคนไข้เนี่ยต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง
ผมยกตัวอย่างว่าในขณะนี้ซึ่งเรามีจำนวนผู้ป่วยน้อย
เราพยายามที่จะรับผู้ป่วยทุกคนไว้ในโรงพยาบาล
พยายามที่จะเจอคนไข้ให้เร็วที่สุด
เพื่อที่จะลดการแพร่เชื้อออกไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
คราวนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น
เราอาศัยหลักคิดที่ว่าจริงแล้วเนี่ยผู้ป่วยโรคนี้อาการไม่รุนแรง
ผู้ป่วยส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย โรคหายได้เอง
อาการน้อยไข้อาจจะไม่สูงมากไอนิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับมีปอดอักเสบ
ถ้าเกิดว่ามีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากแล้วผู้ป่วยอาการเบาๆพวกนี้เดินเข้าโรงพยาบาลทั้งหมด
ก็จะเป็นภาระอย่างที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำเหมือนกับที่สิงคโปร์ประกาศไปเรียบร้อยแล้ว
ว่าเขาจะขอให้ผู้ป่วยที่มีอาการน้อยๆเนี่ยพักดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน
ถ้ากังวลมากก็อาจจะไปหาแพทย์ที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ ก็ไปหาแพทย์ครอบครัว
ของเราก็จะคล้ายกันนะครับถ้ากังวลก็อาจจะไปหาแพทย์ได้นะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอาการน้อยๆเราจะแนะนำให้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านรับประทานยาตามความเหมาะสม
ถ้ามีไข้ก็รับประทานพาราเซตามอลนะครับดื่มน้ำเยอะๆถ้ามีอาการไอ
อันนี้คือความแตกต่างกันของสองรูปแบบนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอคนไข้เยอะ
เราก็จะเปลี่ยนวิธีการดูแลรักษาวิธีการควบคุมโรคเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะฮะ
คือถ้าเรายังอยู่ระยะสองเนี่ยนะคะคือใครตรวจเจอใครป่วยตรวจเจอใครป่วย
มาอยู่กับเราก่อนเลยมาอยู่กับเราอันนี้คือความหมายของคนทำงาน
แต่ถ้าเป็นระยะสามแปลว่าเมื่อเข้าสู่การระบาดที่มีคนจำนวนมาก
ป่วยเป็นโรคนี้คือเราจะเก็บไว้ที่โรงพยาบาล
เฉพาะคนที่อยู่ในลักษณะที่ป่วยมากต้องการการรักษาอย่างเข้มข้น
คือจริงแล้วเนี่ยคนที่ป่วยติดโควิดสิบเก้าที่ว่านี้เนี่ย สามารถหายเองได้
หายเองได้ไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสใดๆเลย
ดิฉันย้ำนะคะคุณผู้ชมคือต่อให้วินิจฉัยแล้วว่าเป็นโควิด สิบเก้า
แต่แปดสิบเปอร์เซ็นต์หายเองได้ หายเองได้
ก็กินยาเป็นไข้กินยาแก้ไข้ใช่ไหมคะ
เป็นอาการไหนกินยาอาการนั้นใช่ไหมคะอยู่บ้านได้ พักอยู่บ้านได้
ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลทุกคนไม่ใช่ ใช่ครับก็เหมือนกับเราเป็นหวัดธรรมดา
ซึ่งอันนั้นนั่นแหละคือระยะสามคือก็จะให้คนส่วนใหญ่ที่อาการไม่ได้เยอะมาก
กินยาแล้วหายได้เอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่บ้าน ก็จะมาเหลือคนที่กลุ่ม หนักๆ
เป็นอย่างมากเข้มงวดจะมาอยู่ที่โรงพยาบาล อันนี้คือความ ต่างของคนทำงานระยะสองกับสาม ก็จะรับไปรักษาที่โรงพยาบาลครับครับ
แต่ทีนี้ค่ะณตอนนี้คนถามว่า มันยังไม่เข้าสามสักทีแต่เขารู้สึกว่ามันเหมือนจะเข้าสามแล้วนะ
ก็เห็นคนไทยติดกันเองติดคนนั้นไปคนนี้คนนี้อยู่กับคนนั้น
คือตกลงแล้วสิ่งที่เป็นตัวตัดสินใจว่าจากระยะสองไปเข้าระยะสามเนี่ยคือตัวเลขผู้ป่วยหรือคือเรื่องอะไรคะ ครับ สำหรับตัว
สำหรับตัวประชาชนทั่วไปเอง ผมอยากจะเรื่องวิธีการทำงานของภาครัฐว่าเมื่อไหร่มันจะเข้าสอง สามเนี่ยผมขอทิ้งไว้ก่อน
ผมขอมาชี้แจงตรงนี้นิดหนึ่งก่อนว่าถ้าสองถ้าจำนวนผู้ป่วยในสังคมน้อยกับจำนวนผู้ป่วยในสังคมมากมันมีผลกระทบยังไงกับคนไทย
ผมให้ดูให้ให้คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เรากำลังจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้านเนี่ยนะครับ
ทันทีที่เราเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยถามว่าเรามีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิดกลับมาบ้านหรือเปล่า
มันขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยก็คือแต่ละวันเนี่ย เราจะพบกับผู้ผู้คนมากน้อยแค่ไหน
คนที่พบกับผู้คนเป็นจำนวนน้อย อย่างเช่นผมอาจจะมีอาชีพลักษณะพิเศษบางอย่างนะครับ
ไปแล้วก็วันหนึ่งก็อาจจะเจอคนสักคนสองคน นะครับกับอีกคนนึงเนี่ยอาชีพที่ต้องไปเจอคนเป็นร้อยเป็นพัน
เช่นต้องขึ้นรถไฟฟ้านั่งรถเมย์แล้วก็ไปอยู่ในท่ามกลางคนที่จำนวนมาก
อาจจะเป็นทั้งอาชีพทั้งชีวิตทั้งวิถีชีวิตของเขาด้วย อันนี้เป็นปัจจัยที่หนึ่ง
ถ้าเรายิ่งเจอคนเยอะโอกาสที่เราจะไปเจอคนที่เป็นที่ติดโควิดก็จะเยอะ กับปัจจัยที่สองนี่ก็คือตอนนี้ ในพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย
มีคนติดโควิดที่เดินไปเดินมาอยู่ในสังคมนี้มากน้อยแค่ไหน นะครับถ้าเราเข้าสู่ระยะที่มีการแพร่ระบาดทั่วไปในชุมชน
แปลว่าเราอาจจะมีผู้ป่วยโควิดเดินไปเดินมาในในสังคมเนี่ยมาก ถ้าสัดส่วนของหรือเปอร์เซ็นต์ของคนที่ติดเชื้อในสังคมมีอยู่มากนะครับ
เราก็จะมีความเสี่ยงสูงตามไปด้วย ฉะนั้นสองปัจจัยนี้จะเป็นตัวบอกเรานะครับว่าวันนี้เราออกจากบ้านเราจะติดเชื้อกลับมาหรือเปล่า
คราวนี้ถ้าเกิดว่าปัจจัยหนึ่งเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือปัจจัยว่าตอนนี้คนกรุงเทพเนี่ยติดเชื้อเท่าไหร่ละ นะฮะแต่อีกปัจจัยหนึ่งเราควบคุมได้ นะ ด้วยด้วยมาตรการบางอย่าง
อย่างเช่นถ้าเดิมเรามีวิถีชีวิตแบบนี้ นะครับเราสามารถปรับวิถีชีวิตแทนที่เราจะไปเจอคนพันคนต่อวัน เราไปเจอสักสิบคนยี่สิบคนต่อวันได้ไหมนะครับ
ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะชอบเดินห้างมากต้องเดินห้างทุกวัน แต่พอถ้าเรารู้ว่าในห้างเนี่ยมีคนติดเชื้ออยู่เยอะ เราก็อาจจะไปสักสัปดาห์ละครั้งได้ไหมนะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือวิธีการปรับความเสี่ยงของเราตามสถานการณ์นะครับฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่คนไทยควรรู้สิ่งที่คนกรุงเทพนาทีนี้ต้องรู้เนี่ยนะครับก็คือตอนนี้ความเสี่ยงของคุณมากน้อยแค่ไหนที่วันนี้คุณออกจากบ้านไปมีโอกาสจะเจอคนคนติดเชื้อหรือเปล่า
แล้วคุณจะปรับวิถีชีวิตของคุณยังไงเพื่อให้คุณมีโอกาสที่จะเจอกับผู้ติดเชื้อโควิดน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
เพราะฉะนั้นการการเลือกของไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่เลือกว่าให้พนักงานบางส่วน สลับกันมาทำงานสลับกันหยุดอยู่บ้าน หรือให้สามารถทำงานจากบ้านได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตใดๆก็แล้วแต่อันนี้มาถูกทาง

สองกรณีของสถานศึกษานะคะถ้าสามารถเรียนผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้อันนี้มาถูกทาง
ค่ะ นะครับแล้วตอนนี้ทุกประเทศทำเอาตั้งแต่เบาๆอย่างที่ว่าตะกี้นี้ไปจนถึงแรงสุดก็ปิดเมืองให้ทุกคนอยู่กับบ้านไม่ให้ออกจากบ้านเลย
ทีนี้ ขอถามแทรกรองอธิบดีนิดเดียวค่ะกรณีอย่างของบุรีรัมย์ตัดสินใจปิดเลย นะคะโดยที่เขายังไม่ได้มีผู้ติดเชื้อนะคะตัดสินใจปิดเลยคำถามคืออันนี้ก็เรียกว่ามาถูกทางแต่คำถามคือคำถามคือจะกลับมาคำถามที่ถามรองอธิบดีเมื่อสักครู่นี้ว่ายกตัวอย่างบุรีรัมย์เนี่ยนะคะคือมาถูกทางคือรักษาระยะห่างระหว่างกัน นะคะแต่ ตกลงแล้วไอ้ตัวตัดสินที่ว่า นะครับครับ ครับครับอะไรจะทำให้เข้าสู่ระยะที่สามจากที่เราอยู่ตอนนี้ระยะที่สองคือเรื่องของอะไรคะต้องไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเลข ครับ
จริงๆเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับปัจจัยปัจจัยที่สำคัญอันหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราเจอจำนวนผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆอย่างสภาพอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งเราจะเจอผู้ป่วยที่เราไม่รู้ต้นต่อไม่รู้ว่าติดมาจากใครถ้าถ้าผู้ป่วยจำนวนนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผู้ป่วยที่โผล่ตรงนั้นหย่อมนึงตรงนี้คนนึงตรงนี้คนนึงแล้วจำนวนผู้ป่วยอย่างเงี้ย

ประชาชนอะอย่างสมมติคุณจอมขวัญเขาอยู่กรุงเทพเนี่ยนะ คะเราเห็นข่าวนู่นข่าวนี้ข่าวนู่นข่าวนี้แล้วเราเห็นเราไม่ได้รอตัวเลขแถลงจากสาธารณสุขเท่านั้นเนี่ยนะคะ คุณหมอ เราก็อาจจะมองว่าเฮ้ยอันนี้เข้าสามได้แล้วนะเข้าเข้าสามไปเลยดีไหมจะได้จัดการกันง่ายๆอะ เราคิดอย่างนี้ได้ไหมคะครับครับครับ ครับ
สำหรับสำหรับแต่ละคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกวิธีการที่เราจะจัดการกับชีวิตเราเองเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องรอทางการประกาศนะครับอย่างสมมุติว่าถ้าเราวิถีชีวิตของเราเนี่ยเราต้องพบกับผู้คนเป็นจำนวนมากจริงเราเห็นว่าการจำนวนผู้ติดเชื้อขนาดนี้ในกรุงเทพเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนวิถีชีวิตแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับไม่

สาม เดือนแล้วเนี่ยสถานการณ์ไม่เหมือนกัน นะครับผมยกตัวอย่างว่าช่วงแรกๆตอนที่เราประกาศว่าเออตอนนี้มีการแพร่ระบาดกว้างขวางเลยนะตอนนั้นเราอาจจะมีผู้ป่วยหลักร้อยหลักพัน นะครับแต่สักพักหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังคุมสถานการณ์ไม่อยู่แล้วก็มันมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเหมือนในอิตาลีเนี่ย ตอนนี้อิตาลีไปเป็นหมื่นแล้วใช่ไหมครับหอ๋อ ค่ะ รือในจีนเนี่ยนะครับในอู่ฮั่นเมืองเดียวนี้ก็ขึ้นไปเป็น แปดหมื่น เกือบ

คนสุดท้ายของสายการติดต่อรอบนี้ก็จะหยุดที่เรา แล้วถ้าผู้ป่วยทุกคนไม่ว่ามันจะถึงตอนนั้นเราจะมีผู้ป่วยกี่ร้อยกี่พันคนแล้วนะครับ คิดได้เหมือนกัน แล้วคนไข้สมมติในวันนั้นเรามีคนไข้เป็นหมื่นละ แล้วคนหมื่นคนนี้ไม่แพร่ต่อให้ใครเลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอีก สิบสี่ วันเราจะไม่มีคนไข้อีกละ อืม คุณผู้ชมคะถ้าถ้าเราฟังอย่างนี้นะคะ หัวข้อใหญ่มากๆที่คนพยายามจะถามแทบทุกวันว่าตกลงเข้าระยะสามหรือยังจริง ๆ แล้วถ้าถ้าเอาอย่างเราเราประชาชนนะคะ เราไม่ได้ทำงานที่พย
ที่คลินิกที่ต้องเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะคือเราเราสามเองก็ได้นะคะ เราสามของเราเองก็ได้นะคะคือจริงๆแล้วระยะสามเนี่ยมันจะมีผลในอาจจะอาจจะทำให้รู้สึกตกใจเรื่องของตัวเลขนิดหน่อยนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือในแง่ของการบริหารจัดการของคนที่มีหน้าที่ในการรักษาในการดูแลสถานการณ์อันนั้นสำคัญแต่ครับ สำหรับเราเราจะสามแล้วก็ไม่มีปัญหาอย่างที่คุณหมอแนะนำนะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามันมีเอกสารออกมา
เดี๋ยวจะตกใจกันเราลองเห็นภาพกว้างๆเอาสักปีนี้ก็ได้เอาสักครึ่งปีเอาสักสงกรานต์ก็ได้ เป็นหลักพันไหมหรือจะถึงหลักหมื่นหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
Twitter ของของของส่วนตัวนะคะก่อนที่เราจะเข้ารายการกันเนี่ยนะคะคือ
คุณหมอเราน่าจะจัดรายการถึงเที่ยงคืนได้นะคะแต่ว่าจริงแล้วเรื่องของการ
จะอยู่เฟสสองหรือเฟสสามคนกังขาอยู่มากเรียนขอขอแปะเพิ่มนิดเดียวคือไทยกำลัง
ใช้อันนี้ภาษาชาวบ้านอย่างดิฉันนะคะคือไทยกำลังใช้มาตรฐานในการบอกว่าระยะที่
กับระยะที่สามเนี่ยต่างจากสากลไหมเราพยายามยันเอาไว้ให้อยู่ระยะที่สองไหม
เข้าระยะที่สามไหมเราเราใช้วิธีการประเมินแบบไม่สากลไหมไหมคะ ระยะ
เนี่ยเราตั้งเองเพื่อการบริหารจัดการของเรานะครับคือถ้าเราไปดู วิธีการ
แบ่งระยะขององค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับองค์การอนามัยโลกจะแบ่งการแพร่ระบาดเป็น
รายประเทศนะครับ ก็ตอนที่เริ่มมีการแพร่ระบาดในประเทศจีนเนี่ยนะครับ มันเป็นระยะ
ที่สี่ของการแพร่ระบาดแบบการระบาดใหญ่ไปทั่วโลกแล้ว นะครับก็พอเริ่มมี
ประเทศที่สองเริ่มมีการแพร่ระบาดเราก็เข้าสู่ระยะที่ห้านะครับเพราะฉะนั้นตอนตอนที่เราค่ะ
เริ่มมีการแพร่ระบาดในประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สองเนี่ยนะครับเราก็เข้าสู่ระยะ
ที่ ห้า ขององค์การอนามัยโลก แล้วเมื่อเรามีอิตาลี เริ่มมีการระบาด ตอนนั้นเนี่ยเราก็เข้าสู่
ระยะที่หก นะครับขององค์การอนามัยโลกที่แบ่งก็คือเข้าสู่การระบาดใหญ่ไปทั่วโลก
แล้วตอนหลังก็มีประเทศที่เริ่มมีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะฮะฉะนั้น นำเรียนนะครับว่าไอการ
แบ่งระยะแบบที่เห็นกันทั่วไปในเอกสารที่ที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาเนี่ยนะครับเป็น
การแบ่งของเราเองนะครับแล้วก็เป็นการแบ่งเพื่อการบริหารจัดการของเราเองเป็นการ
ทำแผนของเราเองว่างั้นเถอะนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อระยะที่หนึ่งเราจะเน้นเรื่อง
อะไรนะครับพอเราพอเราเริ่มเจอมีการแพร่ระบาดในประเทศเราจะเริ่มดำเนินการยังไง
แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ป่วยมากขึ้น เราจะจัดการยังไง นะครับ เราเราเราพยายามจะ
แบ่งลักษณะระยะแบบนี้เนี่ยเพื่ออ่าส่วนหนึ่งอย่างที่คุณหมอบอกนะคะคือบริหาร
จัดการแต่ว่าในอีกทางหนึ่งที่ฉันเอาเอาตามอารมณ์สังคมด้วยนะคะคือพยายามจะหนีอะไรกลัว
อะไรมีผลกระทบอะไรทำไมอย่างนั้นอย่างนี้คือมันมีคำถามเยอะมากคุณหมอคิดว่าการเลือกที่ ครับ
แบ่งระยะแบบนี้เนี่ยมันง่ายกว่าของสากลจริงเหรอคะ อย่างนี้ สมมุตินะครับว่าอย่างที่
ผมบอกว่าตอนเราอยู่ในระยะที่สองเนี่ยเราบริหารจัดการโดยการเอาคนไข้ทุกคนเลย
ไม่ว่าอาการน้อยแค่ไหนนะครับบางคนแทบไม่มีอาการเลยนะครับมาไว้ในรักษามาไว้ใน
โรงพยาบาลทั้งหมดเลย เพราะอันนี้เป็นแผนปฏิบัติการของระยะที่เรามีผู้ป่วยในวงจำกัด
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่ง
คราวนี้เราก็จะเริ่มตัดสินใจแล้วว่าโอเค เราจะไม่รับคนไข้ที่อาการน้อยๆไว้ในโรงพยาบาลละ
คราวนี้วิธีการจัดการนี้จะต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลย เรากำลังจะปล่อยคนไข้กลับบ้าน
ถ้าเราจัดการไม่ดี เขาจะไปแพร่เชื้อที่บ้าน นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นทางเลือก
ที่เราต้องเลือกแล้วก็เราจะต้องไปจัดการที่บ้านให้ดีด้วยนะครับ ตรงเนี้ยมันมันเป็นวิธีการจัดการของ
ของแต่ละระยะที่มันแตกต่างกันจริงๆนะครับแล้วก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะต้องรับคนไข้ไม่ว่าอาการน้อยแค่ไหนไว้ในโรงพยาบาลทุกคน นะครับ ไม่มี
ประเทศไหนที่จะสามารถรับคนไข้ทุกคนไว้ได้ เขามีเตียงไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้อาการน้อยๆยังไงก็จะต้องส่งกลับบ้านแล้วก็
วิธีการปฏิบัติของระยะที่สามนี่จะซับซ้อนขึ้นก็คือคราวนี้เราจะต้องไปบอกคนไข้ว่าอ๋อถ้าคุณอยู่บ้านแล้วคุณไม่จะไม่ไปแพร่เชื้อให้กับคนที่บ้านเนี่ยคุณต้องทำตัวยังไง
และในขณะเดียวกันเราจะต้องไปบอกคนที่บ้านด้วยแล้วคุณจะดูแลคนไข้ ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยยังไงนะครับไม่ให้ ไม่ให้เขาไม่ให้ตัวเราติดเชื้อแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ดูแลเขาได้เป็นอย่างดีอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติเราประกาศให้เข้าสู่ระยะที่สามในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยตัวอย่างประชาชนอย่างเราเราเองหรือว่า ครอบครัวของคนที่เป็นผู้ป่วยโควิดเนี่ยคือก็ต้องพร้อมเข้าระยะสามด้วยถูกไหมคะครับ

แต่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านบอกว่าเอ้ยเราเราเข้าระยะสามของเราเลยก็ได้คือจริงๆแล้วเราเข้าตั้งแต่ตอนที่คนใกล้ตัวยังไม่ป่วยก็ได้ คือรักษาระยะ เลี่ยงได้เลี่ยงอย่างนี้ใช่ไหมคะครับ ครับ ครับ
ทีนี้ใน คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวฉันขอขยับไปหัวข้อเพิ่มเติมนะคะคือ ตัวเลขที่มันออกมาจากเอกสารเนี่ยนะคะจาก เอกสารเดี๋ยวจะตกใจกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ในข่าวอยู่หลายวันแล้วนะคะคุณผู้ชมตัวเลขคาดการณ์ค่ะตัวเลขคาดการณ์มันมีอยู่สามตัวเลขนะคะคุณผู้ชมบนบนเงื่อนไขของการทำอย่างไรในประเทศนะคะในเงื่อนไขที่แบบซึ่งครับ ไม่น่าจะเกิด
อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับแบบ เฉยๆนิ่งๆเรียบๆนะคะทำเท่าที่ทำได้เนี่ยมันมันจะทำให้มีคนติดเชื้อได้สะสมนะคะ สิบหกจุดเจ็ด ล้านคนอันนี้ตัดทิ้งเลยไหมคะ ไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทย สิบหกจุดเจ็ด ตัดทิ้งเลยไหมคะ
แล้วยังไป ผับ ไปกับเพื่อนสิบห้าคนนะครับติดเชื้อสิบสี่คน รอดแค่คนเดียว
คนเดียวไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับไม่รู้จะติดเชื้อด้วยหรือเปล่า
หรือ ไม่สบายแล้วไปสนามมวย ตอนนี้สนามมวยน่าจะมีผู้ติดเชื้อเยอะแล้วนะครับ
น่าจะหลักสิบแล้วก็คงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ถ้าเรารู้ว่าเราไม่สบายแล้วเราหยุดแพร่อย่างที่ผมบอกนะครับ
หยุดแพร่ จะไม่มีผู้ป่วยตามหลังมาเลย เราก็ป่วยของเราคนเดียว
แต่ถ้าเราไม่หยุด จะมีผู้ป่วยเป็นสิบคนเป็นร้อยคนจากเราแค่คนเดียว นะครับ
ค่าที่คาดการณ์เนี่ยนะครับสำหรับ กราฟที่สูงที่สุดนะครับ
ทราบไหมครับว่าค่าที่คนหนึ่งคนเนี่ยสามารถแพร่โรคให้กับคนอื่นๆได้เนี่ยคือเท่าไหร่

เพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนที่ป่วยถ้าแพร่ให้กับคนอื่นได้ สองจุดสอง คน
จะเกิดกราฟที่เห็นจะมีผู้ติดเชื้อ สิบหก ล้านคน
แต่ถ้าคนไทยหนึ่งคน นะครับแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้สิบคน นะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยตอนนี้ผมเลยบอกไงครับว่า
สุดท้ายขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยว่าคุณเลือกที่จะหยุดแพร่โรค
หรือคุณเลือกที่จะแพร่โรคไปให้คนอื่น
ถ้าคุณเลือกที่จะหยุดแพร่โรค ประเทศไทยจะสงบสุขครับ
จะมีผู้ป่วยน้อยมากแต่ถ้าคุณไม่เลือกที่จะหยุดแล้วคุณออกไปจากบ้าน
แล้วก็ในขณะที่ไข้ไอเจ็บคอเนี่ยนะครับ
ไปตามสถานที่ที่ผู้คนหนาแน่นไปแพร่โรคให้กับคนที่คุณคุ้นเคย
คนคุณที่คุณรักเนี่ยนะครับ คุณที่คุณคบด้วยเนี่ย
ก็จะเกิดภาพที่มีการแพร่ระบาดได้กว้างขวางจริงๆ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่ถามคุณหมอแบบนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าตัวเลขมันมีสามตัวเลขบนเงื่อนไขที่คุณหมอบอกไป
คือแล้วแต่ว่าสังคมจะปฏิบัติแบบไหนมันมีผลต่อตัวเลขหมดนะคะ
เขาเลยคาดการณ์ออกมาเป็นสามแบบ
ตัวเลขที่ที่รุนแรงที่สุดคือติดเชื้อสะสมนะคะ
ติดเชื้อสะสมในระยะหนึ่งปีนะคะคือ สิบหกจุดเจ็ด ล้านคนนะคะ
ในขณะที่เตี้ยลงมาเนี่ยนะคะคือคือเอาละกลางเราเตรียมรับมือได้ดีพอสมควรเลยนะคะ
จะอยู่ที่สองปีนะคะประมาณสองปีเนี่ยเฉลี่ยติดเชื้อสะสมเนี่ยนะคะ
ประมาณ เก้าจุดเก้า ล้านคนนะคะหรือถ้าแบบเข้มงวดสุด
ซึ่งเราต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะเข้มงวดแบบสุดสุดจริงเนี่ยนะคะ
อยู่ที่สองปีติดแค่สี่แสนคนแบบสะสมเอง
ทีนี้คำถามคือว่าถ้ามันรุนแรงสูงสุดเนี่ยมันอยู่ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด มันมันเยอะมากนะคะ
แต่มันปีเดียวแต่อีกสองแบบคือ เก้าจุดเก้า หรือไม่ก็สี่แสนแต่กินระยะสองปี
คำถามคือตัวเลขไหนใกล้เคียงกับสิ่งที่เราประเมินสถานการณ์ตอนนี้ในสังคมไทยที่สุดคะคุณหมอ
มันอยู่ตรงกลางระหว่างอันที่สองกับอันที่สามนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดจริง
คราวนี้จะต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าบางคนอาจจะอยากให้มันจบเร็ว
แต่จบเร็วเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตเยอะมาก นะครับ
เพราะว่าตะกี้นี้บอกตัวเลขผู้ผู้ป่วยทั้งหมดสิบกว่าล้านใช่ไหมครับ ค่ะ
เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เราจะสามารถดูแลคนไข้ทั้งหมดได้ในเวลาสั้นๆนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกประเทศทำตอนนี้ ทุกประเทศทำ
ปิดเมืองปิดประเทศทำโน่นทำนี่ทุกอย่าง
คือทุกคนไม่ต้องการให้มันกราฟพุ่งปลื๊ดแล้วก็ลงเลย
ทุกคนต้องการให้มันไปช้าขึ้นไปเรื่อย
คือยืนระยะในการรับมือได้มากกว่าด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่า
ใช่ครับเพราะว่าอย่างสมมุตินะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้
สมมุติว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยมีเตียงอยู่สักแสนเตียงนะครับที่จะรับคนไข้โควิดได้
แต่ถ้าเรามีคนไข้ปลื๊ดเดียวไป ห้าแสน คนต่อต่อต่อเดือนอย่างเงี้ยนะครับ
จะมีคนไข้ สี่แสน คนที่ไม่มีเตียง
แต่ตรงนี้เราพูดถึงคนไข้หนักที่จำเป็นจะต้องพักในโรงพยาบาลด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเนี่ยถ้าเรามีเตียงอยู่แสนเตียง
ก็คือเราประคับประคองให้คนไข้เนี่ยค่อยๆมีเดือนหนึ่งสัก สามหมื่น ห้าหมื่น ไปอย่างเงี้ย ได้ไหมนะครับ
เพื่อที่เราจะได้ดูแลเขาได้อย่างเต็มที่อัตราการเสียชีวิตก็จะต่ำลงมาด้วย
แล้วก็พอถึงเวลาหนึ่งนะครับถ้าเรายื้อระยะไปได้เนี่ยนะครับเราอาจจะมีวัคซีน นะครับ
พอถึงจุดนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับจบละนะทุกคนได้วัคซีนก็ จะไม่มีใครติดเชื้อต่อละนะครับ
แต่คุณผู้ชมคะที่เราพูดกันมาทั้งหมดที่ฉันสรุปให้เดี๋ยวจะตกใจตัวเลข
ก็คือว่าคือณตอนนี้เป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ที่อาจจะถึงหลักหลายล้าน
แต่ก็เป็นไปได้เช่นกันที่อาจจะอยู่แค่หลายแสนในการติดเชื้อสะสมนะคะ
ขึ้นอยู่กับณตอนนี้เพราะจริงแล้วตัวกราฟที่ทำมาเนี่ยคือเรายังอยู่ในจุดเริ่มต้น
ของการระบาดอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นยังเลือกได้ว่าใช้มาตรการไหน

ตอนนี้มีหลายคนที่กังวลกลัวไปตรวจ

คนที่ป่วยบางทีไม่ได้รู้ตัวนะคะ

จังหวะที่เราจะไปตรวจหาเชื้อ
หรือจังหวะที่จะป้องกันตัว

แต่การไปตรวจในเวลาที่ยังหาเชื้อไม่เจอ

มันแค่ไปจังหวะที่ยังตรวจเชื้อไม่เจอค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะที่ฉันถามไม่ได้ครบทุกคำถามนะคะ

บุคลากรอุปกรณ์ห้องเตียงใดก็แล้วแต่

อันนี้ก่อนคือว่ามันจะมีสองแบบค่ะตอนนี้ที่เจอคือหนึ่งกลัวระแวงไม่แน่ใจว่า
สมมุติเราเจอเพื่อนเราคนหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นเป็นโควิดแล้วเพื่อนเราเป็นโควิดแล้วเราก็นึกไปว่า
ฉันน่าจะอยู่ในวงจะวงหนึ่งใกล้สุดวงสองถัดมาวงสามใดก็แล้วแต่
ฉันต้องไปตรวจแล้วแหละ คำถามนี้ก่อนนะคะ คนที่จะไปตรวจมันต้องมีอาการบวกกับ
อยู่ในเกณฑ์ที่ทางกรมบอกเอาไว้ใช่ไหมคะ ถึงควรจะไปตรวจเรียนเข้าใจถูกไหม ครับ
ถูกต้องครับ ครับ อ่าคือมีสองอย่าง คืออยู่ในกล่องของคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
สัมผัสอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดหรือจากมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดก็แล้วแต่
บวกกับอีกหนึ่งกล่องคือมีอาการตามที่ทางกรมแนะนำไว้ค่อยไปตรวจถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ ดิฉันรอไม่ได้หรอกค่ะเพราะดิฉันได้ข่าวมาว่าอ่า
ระยะฟักตัวแต่ละคนไม่เท่ากันนะหรือเอาบางคนไม่แสดงอาการด้วยซ้ำไปนะ
ครับ ถ้าเราไม่มีอาการเนี่ยเราก็อยู่ใช้ชีวิตเหมือนกับปกติอะครับ คุณหมอจะตอบนี้ว่าไงคะ
ถึงเราจะติดเชื้อแต่เราไม่มีอาการก็ ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เราก็ คำว่าไม่มีอาการเนี่ยก็คือสุดท้ายแล้วเราเราจะไม่มีอาการอะไรเลย
ถึงแม้เราจะติดเชื้อโรคส่วนใหญ่ครับ โรคติดเชื้อไวรัสหลายชนิดมาก
จะมีการติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการ แม้แต่โรคที่อันตรายมากๆอย่างเมอร์สหรืออย่างอีโบลา
ก็มีผู้ติดเชื้อไม่มีอาการด้วยเหมือนกัน นะครับ

ไม่ป่วยครับก็ติดเชื้อไม่มีอาการก็ไม่ป่วยครับ
ติดเชื้อไม่มีอาการก็คือไม่ป่วยก็คือไม่เป็น แต่เรียกว่าติด ครับ
ใช่ครับ แม้แต่ไข้เลือดออกก็มีติดเชื้อไม่มีอาการ
ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยก็เหมือนกับคนปกติแต่ติดเชื้อไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เรามีภูมิคุ้มกันโดยที่เราไม่ต้องป่วยก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอครับ

มันเขียนเครื่องหมายเป็นสมการง่ายได้ไหมคะคุณหมอว่า
ติดเชื้อไม่มีอาการเท่ากับ
เดี๋ยวผมผมเอาอย่างนี้ดีกว่า คนที่ติดเชื้อทุกคนไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องมีอาการ
แต่ติดเชื้อแล้วเนี่ยนะครับทุกคนมีภูมิคุ้มกัน จะไม่ติดเชื้ออีก
กับพวกหนึ่งติดเชื้อแล้วมีอาการแสดง เช่นมีไข้ไอเจ็บคอหายใจลำบาก นะครับ
ถามว่าสองพวกนี้ใครโชคดีกว่ากันก็ติดเชื้อไม่มีอาการโชคดีกว่าอยู่แล้ว
มีภูมิกันโดยที่ไม่มีอาการอะไรเลย คราวนี้ถ้าเรามีอาการ
นะครับ คราวนี้บวกกับประวัติเสี่ยง เราอยู่ในระยะนี้เราไปตรวจ
แต่ถ้าสมมุตินะครับว่า อำเภอเราเนี่ยจังหวัดเราเนี่ยเราอยู่มุกดาหารหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
ยังไม่มีผู้ป่วยเลยสักคนหนึ่งไม่มีนักท่องเที่ยวสักคนหนึ่ง
แล้วอยู่ดีๆเรามีไข้ไอเจ็บคอจะวิ่งไปตรวจวันนี้ไหม ไม่จำเป็นเลยนะครับ
โอกาสที่เราจะติดเชื้อนี้แทบจะเรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
คราวนี้ ตอนนี้คนกังวลมากเพราะว่าเราดูข่าวแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
ความเสี่ยงมันเกิดจากอะไรความเสี่ยงจากของการติดเชื้อเกิดจากสองอย่างครับ
อันที่หนึ่งเราไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ป่วยจริงๆแล้วเขาไอแล้วเขาพูดน้ำลายกระเด็นมา
แล้วเราหายใจเอาน้ำลายเขาเข้าไป ระยะหนึ่งเมตรนะครับหรือหนึ่งเมตรหรือสองเมตร
เป็นระยะที่น้ำลายสามารถกระเด็นไปได้ถ้ามีอาการไอเจ็บคอนะครับ
อันที่สองนะครับคนไข้อาจจะไอทิ้งไว้อย่างเช่นมานั่งโต๊ะนี้แล้วก็ไอแล้วก็น้ำลายเชื้ออยู่บนโต๊ะ
แล้วเราเอามือของเราไปโดนโต๊ะแล้วเรามาขยี้ตาเขี่ยจมูกเข้าปาก เชื้อไม่เข้าทางมือ
มันจะเข้าก็ต่อเมื่อเราไปขยี้ตาเขี่ยจมูกหรือเข้าปาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อตามโต๊ะเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการล้างมือด้วยเจลหรือไม่ก็ล้างมือด้วยอ่างที่อ่างล้างมือนะครับ
ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะลดความเสี่ยงส่วนนี้ของเราไปได้นะครับ
คราวนี้มาว่าเราไปสัมผัสกับเขาสัมผัสแบบผิวเผินไม่ติดเชื้อนะครับ
เดินสวนกันไม่ติดเชื้อเดินกันในห้างไม่ติดเชื้อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปสัมผัสกับผู้ป่วยไม่ได้แปลว่าเราจะติดเชื้อจากเขา นะครับ
ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ไม่ง่ายขนาดนั้นนะคะ
ทีนี้เน้นย้ำอีกทีนะคะสมมุติถ้าเรากังวลว่าเอ๊ะฉันจะป่วยไหมนะ
นะคะฉันฉันไปกินข้าวกับเพื่อนที่เขาเป็นโควิดแล้วนะคะ
หรือเรามาจากพื้นที่จากจังหวัดจากประเทศที่มีคนป่วยโควิดแล้ว
ต้องดูด้วยว่ามีอาการไหมคือคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงจริง
แต่คุณต้องดูว่าคุณมีอาการไหมใช่ไหมคะ
ถ้าคุณไม่มีอาการอย่างที่คุณหมอบอกไม่ต่อให้ติดเชื้อไม่มีอาการก็ไม่มีอะไร
ก็ ไม่เป็นไร จบ มันก็มันมันคล้ายๆกับเท่ากับก็ไม่ได้ป่วยอะไม่มีอะไรครับก็จบ
ถ้าภาษาเดียวนะเท่ากับไม่ได้ป่วยใช่ไหมคะ
ทีนี้คำถามก็คือว่าขอคำถามสุดท้ายสั้นค่ะ

คือคนที่ป่วยนับยังไงเพราะกลัวว่าไปตรวจในระยะที่ตรวจแล้วไม่เจอค่ะ

คือเช่นสมมุติเราไม่แน่ใจว่าเราไปประเทศนี้มายังไม่มีอาการเลยนะคะ

คือกลัวว่าไปตรวจแล้วไม่อยู่ในระยะที่ตรวจแล้วเจอเชื้อมันมันมีแบบนี้ไหมคะ
ถ้าสมมุติว่าเรากลับมาแล้วเรามีอาการ นะครับถ้าเรามีอาการถ้าตรวจแล้วไม่เจอเชื้อก็คือไม่เจอเชื้อครับไม่ใช่
แต่ถ้าตรวจเจอเชื้อก็คือใช่ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการก็คือมีเชื้ออยู่ในร่างกายแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะถ้าง่ายที่สุดถ้าจำอย่างนี้นะคะต่อให้คุณเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่กลุ่มเสี่ยงคุณรู้ตัวว่าคุณเสี่ยงหรือคุณไม่รู้ตัวว่าคุณเสี่ยงก็แล้วแต่ให้ดูอาการเป็นหลัก ด้วยถูกไหมคะก่อนที่จะเดินไปตรวจ ให้ดูอาการเป็นหลักครับใช่
ต่อให้เฮ้ยมันตั้งนานแล้วนะฉันอยู่กลุ่มเสี่ยงแต่ยังไม่มีอาการก็ยังไม่ต้องกังวล
สมมุติผมกลับมาจาก กลับมาจากอิตาลี นะครับแล้วผมนั่งเฝ้าดูอาการของผมเอง จนครบสิบสี่วัน ไม่มีอาการก็ผมก็กลับไปทำงานไม่ต้องไปตรวจก็ได้ค่ะ โอ้ยยังไม่ เป็นไรเลย
แต่แต่ก็ต้องดูต่อไปเรื่อยว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดมีขึ้นมาในวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบไปตรวจได้ใช่ไหมคะ
ผมไม่ห่วงครับเพราะระยะฟักตัวที่ยาวที่สุดตอนนี้ที่องค์การอนามัยโลกให้ก็คือ สิบสี่ วัน

สิบสี่ วันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมไปมีอาการเอาวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นะ วันที่ สิบสี่ วันที่ สิบห้า ผมออกจากบ้านไปแล้ว ผมอาจจะเพิ่งไปติดมาเมื่อวานก็ได้ อ๋อ